โซบะก็จะมีอยู่สองแบบเวลาวิธีการทานก็จะมีโซบะร้อนกับโซบะเย็น
โซบะเย็นซอสก็จะเย็นเส้นก็จะเย็น

หรือว่าจะเป็นใช้เท้าเนี่ยทุกอย่างเย็นหมด
จุดเด่นของบะหมี่สว่างนี่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงที่เส้นมันเหนียวนุ่มเป็นเส้นที่ทำเองตีจากไม้ไผ่
ไม่ใช่ใช้เครื่องทำคุณพ่อสอนว่า ให้พอเพียง
ดูที่เดียวให้มันดีก่อน ถ้าคุณดูแลได้คุณถึงจะไปที่อื่น เออ
มองนาฬิกาว่าได้เวลาเที่ยงตรงก็ได้เวลาชาว
เล่าเส้นเป็นเรื่องทั่วประเทศมารวมตัวกันที่หน้าจอแล้วล่ะค่ะ
พร้อมกับเปิดช่องไทยรัฐทีวีเพื่อมาชมรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์กัน
โดยจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้พาคุณผู้ชมออนทัวร์ไปเรียนดูเรื่องราวของเมนูเฝอ
สูตรต้นตำรับจากเมืองฮานอยประเทศเวียดนาม
เมนูผัดไทยโบราณที่ใช้ตะหลิวสั้น แปด นิ้วทำผัดไทยมานานกว่า หกสิบ ปี
และเมนูทุกป่าหรือก๋วยเตี๋ยวทิเบตสูตรแท้จากประเทศเนปาล
และในการออนทัวร์ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติในวันนี้
ต่อด้วยเมนูโซบะเย็นสไตล์โตเกียวจากร้านโซบะจูบัน
ปิดท้ายกันด้วยบะหมี่สไตล์กวางตุ้งที่ร้านสว่างเจ้าเก่า หกสิบ ปี
แล้วก็ถึงเวลาที่คุณน็อตเอ่อคุณน็อตคะคุณน็อตได้เวลาพาคุณผู้ชมไป on tour กันแล้วค่ะ
สวัสดีครับพลพักรักเส้นทั้งหลายนะครับ
เที่ยงตรงแบบนี้มาพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับ
เวลานี้นะครับเราจำเป็นจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อที่เราจะได้รู้เรื่องราวและที่มาของเมนูเส้นนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องเส้นเนี่ยให้ไว้ใจผมนะครับ

เที่ยงตรงแบบนี้นะครับภารกิจตามหาเมนูเส้นอนาชาติของเราก็พร้อมแล้ว
เพราะฉะนั้นออกเดินทางพร้อมกันเลยครับ
เปิดรายการมาในลุคหนุ่มเนิร์ดตั้งใจอ่านหนังสือ
แสดงว่าวันนี้จะต้องมีเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับเส้นมาให้พวกเรา
ได้เรียนรู้กันแบบอัดแน่นแน่นอนใช่ไหมล่ะคะคุณน็อต
แต่แหมบอกตรงว่าลุคเนิร์ดแถมยังพูดจานุ่มนวลแบบนี้
รู้สึกไม่ชินยังไงไม่รู้เนอะคุณผู้ชมอะ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะไม่ว่าจะลุคไหนก็ยัง love อยู่ดี
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้น on tour
ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติร้านแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
เห็นบรรยากาศเป็นบ้านแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าผมมาบุกบ้านใครนะครับ
เจ้าของร้านนี้นะครับเป็นลูกครึ่งอิตาลีแท้เลยครับ
ทำอาหารแบบบ้านอร่อยจนต้องเปิดร้านเลยทีเดียวนะครับ
การจะมาทานร้านนี้นะครับคือปกติมาเนี่ยจะปิดแบบนี้
เราต้องไปกดกริ่งครับเพื่อเรียกเขามาเปิดประตูนะครับ
เอาอย่างนั้นเนี่ยผมว่าตอนนี้ไปเรียกเขามาดีกว่าครับ นิ่งนอง นิ่งนอง
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
อ่า สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ
Buongiorno นี่ค่ะ อะไรนะฮะ
ภาษาอิตาเลียนค่ะ Buongiorno. พูดว่า

สวัสดีและนี่ก็คือพี่อ๊อฟนะครับ

มีตำนานเล่าขานถึงต้นกำเนิดของเส้นพาสต้านี้เอาไว้มากมาย
บ้างก็เล่าว่าเมื่อราวๆปีคศ
มีนักเดินทางชาวอิตาลีนามว่า
มาโคโปโลได้เดินทางไปยังประเทศจีน
และนำเอาวิธีการทำเส้นมาเผยแพร่ให้กับชาวอิตาลีค่ะ

มีการทำเส้นขึ้นตั้งแต่สมัยศตวรรษที่หนึ่งหรือช่วงคศหนึ่ง

ชาวอิตาลีพื้นเมืองได้เรียกเส้นนี้ว่า
ลากาเน่หรือลาสัญญาในปัจจุบันค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานนะคะเหล่านักเดินเรือจึงเริ่ม
นำพาสต้าติดตัวไปด้วยเพราะสามารถเก็บไว้ได้นาน
และมีคุณค่าทางโภชนาการสูงทำให้พาสต้า
แพร่กระจายไปยังแผ่นดินต่างทั่วอิตาลี
และได้กลายเป็นที่นิยมไปทั่วโลกอย่างเช่นในปัจจุบันค่ะ
พูดถึงความเป็นอิตาเลียนของพี่อ๊อฟก่อนดีกว่าครับผม
ครอบครัวพี่ออสนี่คุณพ่อเป็นคนอิตาเลียน

คุณพ่อนี่อิตาเลียนที่ไหนครับจังหวัดอะไรอะ
คุณพ่อเป็นคนอิตาเลียนทางใต้อะนะคะ ทางใต้นะครับ

ที่รู้จักกันในชื่อของเนเปิล

สวยมากเป็นเป็นเมืองที่อยู่ติดทะเล
เมืองนาโปลีนี้นะคะเป็นเมืองหลวงแคว้นกัมปาเนีย
ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอิตาลีค่ะ
โดยมีพื้นที่ทางทิศตะวันตกจรดทะเลเมดิเตอเรเนียน

ชาวเมืองนาโปลีจึงได้นำเอาอาหารทะเลนี้มาประยุกต์เข้ากับเมนูพาสต้า
ที่เป็นที่นิยมของชาวอิตาลีอยู่แล้ว

ที่ใครไปเยือนนาโปรลีแล้วก็ต้องไม่พลาดที่จะสั่งทานค่ะ
พูดถึงร้านของพี่อ๊อฟบ้างดีกว่า ค่ะ
ทำไมถึงมาเริ่มทำอาหารอิตาลีที่นี่
ก็จริงแล้วคุณพ่อพี่เนี่ยเป็นเป็นหมออิตาเลียนนะคะ อ๋อครับ
แล้วก็พี่ก็เกิดที่เมืองไทย นะคะ ครับ
ตัวพี่ก็เป็นเป็นทนายความแต่ว่าคือคุณแม่เนี่ยนะคะ
ไปเรียนเรียนวิธีทำอาหารอิตาเลียน นะคะกับคุณย่าครับ

ตั้งแต่พี่พี่เกิดมาก็ก็ไปไปเยี่ยมคุณย่าก็ไปหัดทำอาหาร

แล้วก็ร้านนี้เพิ่งเพิ่งมาเปิดได้ปีปีนี้ปีที่สิบสาม
คือเพื่อนเนี่ยจะชอบทานอาหารที่นี่มากนะครับแบบจะ
ตอนหลังเราก็เลยบอกเออเดี๋ยวเราจะ ทำร้านให้มันมีบรรยากาศอิตาเลียนนะคะ
แล้วก็ให้ให้คนอื่นมาทานได้ได้ด้วย
คือเพื่อนมากินฟรีจนแบบมากินบ่อยแล้วนะคิดตังค์ดีกว่า
ร้านอาหารดีกว่าแล้วจุดเด่นของอาหารในร้านพี่นี่เป็นยังไงครับ
เราจะใช้วัตถุดิบที่ที่มาจากอิตาลีนะคะ
ก็คือว่า ทุกอย่างเนี่ยเราก็จะคัดสรรอย่างดีเหมือนที่เราทานเองนะคะ
เราจะนำเข้าวัตถุดิบ แล้วก็แต่ว่าอย่างพวกอาหารทะเลเนี่ยเราเราเราเราหาที่เมืองไทย
เพราะเมืองไทยก็ติดทะเลเข้ามาหาทะเลได้ไม่ยาก

สดกว่าด้วยเพราะผมอยากจะรู้แล้วว่าวัตถุดิบที่ว่าที่นำเข้าเนี่ยของทางร้านเนี่ยมีอะไรบ้าง

มันจะไปดูกัน เดี๋ยวไปเดี๋ยวเอามาเอามาโชว์ให้ดู

เอาละครับตอนนี้วัตถุดิบที่นำเข้าจากอิตาลีก็อยู่ข้างหน้าเราเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
เราพูดกันถึงเรื่องเส้นของอิตาลีก่อนดีกว่าว่ามีกี่แบบกี่ชนิดมีอะไรบ้างนะครับผม

สิบ สิบนาที สิบถึงสิบสอง
พี่ออฟแอบกระซิบเทคนิคในการลวกเส้นสปาเกตตี้มานิดนึงนะคะว่านั่นก็คือน้ำที่ใช้สำหรับต้มเส้นนั้นจะต้องตั้งไฟให้เดือดก่อน จากนั้นให้ใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่ง ซึ่งน้
เดือดนี้จะช่วยให้เส้นไม่ติดกัน
ส่วนเกลือก็จะเข้ามาทำหน้าที่ชูรสชาติ
เวลานำเส้นไปผัดลงในซอสพาสต้าแล้ว
ความเค็มนี้เนี่ยจะช่วยเชื่อมรสชาติของซอสกับตัวเส้น
ให้เข้ากันอย่างลงตัวนั่นเองค่ะ

อันนี้เอ่อก็คนชอบทำอาราบิยาอาราบิยาต้าที่เป็นซอสแดงเผ็ดๆอะ

อิตาเลียนก็จะเรียกว่าริกาโตนี่
ริกาโตนี่คนไทยเพี้ยนมาเป็นมักกะโรนี
แต่คนไทยจะแบบว่าเป็นเส้นโค้งเนอะ

มันก็จะมันจะมีแบบมันจะมีหลายหลายแบบมากเลย

อันนี้ต้องทำเองไหมเนี่ยดูเหมือนสดเลย
อันนี้เนี่ยเป็นเป็นเพื่อนคนอิตาเลียนทำนะเรา ซื้อจากเขาอืม

แล้วก็โปะด้วยชีสอะไรใส่เนื้อเนื้อใส่หมูอะไรก็ว่ากันไปเป็นชั้นชั้นไป

คุณผู้ชมหลายท่านอาจเคยเข้าใจผิดเกี่ยวกับเส้นพาสต้าจากประเทศอิตาลี
คำว่าพาสต้าไม่ได้เป็นชื่อเรียกของเส้นชนิดใดชนิดหนึ่งนะคะ
แต่จริงแล้วเนี่ยเป็นชื่อเรียกโดยรวมของอาหารประเภทเส้นที่มีต้นกำเนิดจากประเทศอิตาลีค่ะ
ซึ่งเส้นที่อยู่ในกลุ่มของพาสต้านี้นะคะก็มีมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ชนิดเลยทีเดียว
ที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยก็อย่างเช่น
สปาเกตตี้ มักกะโรนี เฟตูชินี ราวิโอลี่ หรือลาซานญ่าค่ะ
ทรงของเส้นพาสต้านี้นะคะไม่ได้ทำขึ้นเพื่อความสวยงามอย่างเดียว
แต่จะมีผลต่อรสชาติความอร่อยอีกด้วย
โดยรูปทรงของเส้นพาสต้าแต่ละแบบเนี่ยจะเหมาะกับชนิดของซอสและชนิดของเนื้อสัตว์ที่ต่างกัน
เช่น สปาเกตตี้นิยมรับประทานกับซอสมะเขือเทศเข้มข้น
เส้นราวิโอลี่นิยมทานกับซอสครีม
หรือเส้นฟูชิลี่นะคะก็นิยมรับประทานกับซอสที่มีผักหรือเนื้อชิ้นใหญ่
ทั้งนี้ก็เพราะว่ารูปทรงของเส้นพาสต้าจะช่วยดูดซึมซอสได้ในปริมาณที่ไม่เท่ากัน
เวลารับประทานก็จะได้ความชุ่มน้ำหรือสัมผัสที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ
แต่ในปัจจุบันนี้นะคะรูปทรงของเส้นพาสต้ามีลูกเล่นให้น่ารักมากขึ้น
เช่นทำเป็นรูปการ์ตูนตัวอักษร นั่นก็เพื่อดึงดูดความสนใจให้มากขึ้นอีกนั่นเองค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราจะมาทานอาหารอิตาเลียนแท้จากเมืองนโปลีนะครับผม

วันนี้เราก็ได้หอยลายมานะคะ
หอยลายก็ก็สดก็เลยก็เลยเอามาเอามาทำ อ่า ครับ
ซึ่งทางอิตาลีที่อิตาลีทางตอนใต้เขาจะเป็นเมนูนิยม
เพราะว่าสปาเกตตี้วองโกเล่ภาษาภาษาอิตาเลียน
ปาเกตตี้วองโกเล่ ก็คือสปาเกตตี้หอยลายมาพูดถึงส่วนผสมกันบ้างดีกว่านะครับ วองโกเล่

น้ำมันมะกอกอันนี้เป็นหัวใจของอาหารอิตาเลียน
แทบจะทุกจานจะต้องมีน้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอกแต่ละยี่ห้อแต่ละชนิดมันแตกต่างกันยังไงครับ
คือจริงมันก็ปลูกในแต่ละ แคว้น

เวลาปลูกในดินแบบนี้รสชาติของมันก็จะเป็นแบบนี้

ธาตุในดินเป็นยังไงก็จะบ่งบอกรสชาติของมันด้วย

มันก็จะ อาจจะฉุน

ไวน์ขาวซึ่งเราก็เป็นเหมือนกับ cooking wine อะ

ก็จะได้ทั้งพริกแห้งพริกสดแล้วแต่คนชอบ

ได้หมดเลย

ก็เริ่มด้วย olive oil

เห็นพี่อ๊อฟทำท่าทางคล่องแคล่วแบบนี้
นั่นก็เพราะว่าได้วิชาดีมาจากคุณย่าชาวเมือง
นาโปลีประเทศอิตาลีค่ะ
ซึ่งนอกจากจะได้สูตรและฝีมือในการทำพาสต้ามาแล้ว

ทำทานกันจริงแล้วแล้วก็ต้องปรุงให้เข้มข้น
เครื่องเคราต่างๆก็ใส่ให้แบบไม่มีกั๊กแบบนี้ซึ่ง
ถ้าคุณผู้ชมอยากทานพาสต้ารสชาติเข้มข้น

จะทานเผ็ดก็มีมีใส่พริกเพิ่ม อ๋อใส่พริกเพิ่มได้
หอมหอมหน่อยนะครับผมอืม
อาจจะเป็นการทำแบบสไตล์แบบทานที่บ้าน
ครับผมนะคะนะคะโดยใช้สูตรของของคุณย่า อ่าฮะ ค่ะ อันนี้ homemade.
คือสูตรแบบของของอิตาเลียนแท้ๆเลย
แต่ลักษณะของร้านนี่ลักษณะแบบว่าทานอยู่ในบ้านเลย
ค่ะคือเราก็ตั้งใจว่าจะจะเหมือนกับไปทานอาหารอาหารของคนอิตาเลียน

เท่านั้นเองแล้วก็เสิร์ฟได้เลยใช่ค่ะแล้วก็รสชาติแบบนาโปรลีจริงจริง
แสดงว่าสปาเกตตี้ที่นี่ขายดีมากจนวันนี้ต่อยอดผลิตภัณฑ์ไปแล้ว
วันนี้ก็คือไอ้ตัวเบสซอสมะเขือเทศที่ว่าเราเคี่ยวกันเป็นหลายๆชั่วโมง
กับครีมซอสที่เราเราใช้วัตถุดิบอย่างดีเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นแพคเกจจิ้ง

นี่ก็เป็นสูตรของของคุณย่าตั้ง นะคะเพียงแต่ว่าซอสนี่เราจะไม่มีเนื้อสัตว์อยู่ใน
ในซอสเราจะ เป็นแต่มีแต่ครีม นะถ้าใครอยากจะทาน คาโบนาร่าเราก็ไปใส่เบคอนผัดกับซอสตัวนี้นะคะอือฮึ ครับ
ในนี้ก็มีเส้นให้เสร็จแต่เส้นต้องไปต้มนะคะต้มก็สิบนาที
อ๋อนี่มีเส้นให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีน้ำซอสให้เรียบร้อยแล้ว

แต่ว่าผมเชื่อว่าบางทีทานอาหารแบบนี้ก็อยากมาทานสดที่ร้าน

ร้านอยู่ที่ทองหล่อ ยี่สิบห้า นะคะ อยู่ในซอยแสงทอง นะคะ ครับ ครับ
อาจจะต้องโทรมาถามทางนิดนึงเพราะว่าอยู่ในในซอยลึกหน่อย

แต่ว่าก็มีป้ายมาบอกทางก็หาไม่ยาก
อยากลองทานอาหารอิตาเลียนแบบแท้ๆแบบนี้นะครับก็มาได้ที่ร้านแห่งนี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณค่ะ

ชมท่านไหนที่อยากจะไปลิ้มลองรสชาติของพาสต้าจากเมืองนาโปลีประเทศอิตาลีที่ร้านพาสต้าห้าสิบสี่ในราคาพิเศษต้องฟังให้ดีค่ะ
ขั้นตอนง่ายๆเพียงแค่เข้าไปตอบคำถามได้ที่โพสต์ใน Facebook แฟนเพจเล่าเส้นเป็นเรื่องว่า
กำเนิดเส้นพาสต้ามีข้อสันนิษฐานไว้กี่เรื่องและอะไรบ้าง
โดยเราจะสุ่มจับรายชื่อผู้โชคดี ห้า ท่าน เพื่อรับรางวัลส่วนลดทานอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งปี สองพันสิบหก ที่ร้านพาสต้า ห้าสิบสี่ ไปเลย
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงวันจันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์เวลาเที่ยงตรงเท่านั้นนะคะ
ช่วงหน้าเราจะไปเรียนดูเรื่องราวของเมนูเส้นโซบะจากประเทศญี่ปุ่นกันบ้าง รับรองว่าฟินสุโก้ยไม่แพ้เลยล่ะค่ะ